ชีวิตวิถีใหม่คือวิถีของคนไทยทั้งประเทศที่ต้องปรับเปลี่ยน
เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ไปจนกว่าจะมีการคิดค้นวัคซีนที่สามารถป้องกันโรคนี้ได้ค่ะ
ในเมื่อจะต้องมีการอยู่ร่วมกันให้ได้แล้วเนี่ย
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตแบบเดิมที่เราเป็นอยู่
เพื่อยับยั้งการแพร่กระจายและป้องกันการติดเชื้อเองด้วย
ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสบค.
จึงได้รวบรวมแอปพลิเคชัน เพื่อเป็นตัวช่วยในการใช้ชีวิตวิถีใหม่
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายโรค
เพื่อให้การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนปรนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อช่วยให้การสอบสวนโรคกระทำได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วทันท่วงทีค่ะ
ซึ่งประชาชนจะได้รับประโยชน์จากการได้รับการแจ้งเตือนหากพบความเสี่ยงในการติดเชื้อทันที
สามารถตรวจสอบความเสี่ยงของสถานที่ให้บริการต่างๆ
และนำข้อมูลไปเพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบการรับการตรวจคัดกรองทางห้องปฏิบัติการฟรี
ผู้ประกอบการสามารถประเมินความเสี่ยงในกิจการของตนเองได้ด้วยค่ะ
สำหรับข้อมูลส่วนบุคคลที่ทำการประเมิน
ก็จะถูกเก็บเป็นความลับและป้องกันไม่ให้มีการเผยแพร่ค่ะ
วิธีการใช้งานสำหรับประชาชน ก็เริ่มจากการเปิดแอปที่เข้าร่วมโครงการโดยใช้อยู่เป็นประจำ
แล้วทำการเช็คอินสถานที่ที่เราไปใช้บริการที่ได้รับการผ่อนปรนแล้ว
จากนั้นเข้าใช้บริการ ทำการสแกน เช็คเอาท์ ทำการประเมิน
เท่านี้ก็จะได้รับการแจ้งเตือน หากพบความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทันทีค่ะ จากนั้นก็จะทำการตรวจสอบภาพรวมคะแนนการให้บริการในพื้นที่ กิจกรรมและกิจการที่มีความเสี่ยงสูง
ประเมินผลที่ต่ำ ประเมินการปฏิบัติตามมาตรการผ่านหรือปรับปรุงใหม่
และสั่งปิดหากพบว่ามีความเสี่ยงสูงมาก
มันมีระบบปฏิบัติการและฐานข้อมูลอย่างไร
จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล
มีระบบบูรณาการเพื่อบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
การใช้งานแอปพลิเคชันมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
สถานบริการ ลงทะเบียนเพื่อยืนยันและรับรองตนเอง
ประชาชนก่อนและหลังเข้าใช้บริการ
โดยให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนและหลังเข้าใช้บริการ
สำหรับการใช้งานในครั้งแรก
ส่งข้อมูลของเบอร์โทรไปที่กรมควบคุมโรค
และเก็บรักษาไว้ในระยะเวลาหนึ่ง
เพื่อใช้ในการแจ้งเตือนหากพบความเสี่ยงในการติดเชื้อโรค
นอกจากประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการได้รับ
การแจ้งเตือนหากพบความเสี่ยงในการติดเชื้อทันทีแล้ว
ยังช่วยให้สามารถประเมินผลการแพร่ระบาด
สถานภาพขีดความสามารถทางการแพทย์

สถานภาพสินค้าสำคัญได้โดยรวมด้วยค่ะ
การรวบรวมข้อมูลจากแอปพลิเคชันทั้งหมด
ก็เพื่อชีวิตวิถีใหม่ของทุกคนที่ต้องอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า